ส่วนที่ปฐุมธานีตามความคืบหน้าต่อหน่อยนะฮะอันนี้ก็โหดเหลือเกิน
หญิงสาววัยยี่สิบปีที่เมื่อวานนี้ครับ
เธอออกมาร้องขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือทางคดี
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เธอบอกเธอติดหนี้เพื่อนอยู่หมื่นนึง

ทำร้ายร่างกายแล้วก็พามาที่รีสอร์ทแห่งนี้แถวปฐุมธานี นี่ตอนที่มาถึงนะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะมีคนนึงเขาลงมาเหมือนคุยกับทางพนักงานของทาง ห้องเช่ารีสอร์ทอะไรตรงเนี้ย
นี่นะครับ แล้วก็บอกว่าขอเปิดห้องนึงอ่านี่ แล้วรถเก๋งคันสีแดงคันนี้ก็จะเข้าไปที่
ห้องห้องนั้น บ้านหลังนั้น นี่นะฮะเวลาในกล้องวงจรปิดมันจะเร็วกว่าเวลาจริง
ประมาณชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงนะฮะแต่ถ้าตามเวลาในกล้องวงจรปิดก็ตีหนึ่งห้า
เวลาในกล้องนะ รถเก่งคันนี้มาที่รีสอร์ทแถวคลองสี่ลำลูกกาปทุมธานี
ผู้ชายคนหนึ่งลงมาจากรถคุยกับพนักงาน แล้วรถก็เข้าไปในห้อง จนตีสองครึ่ง
เวลาในกล้องนะฮะตามเวลาในกล้อง รถเก๋งคันนี้ อันนี้ตอนเข้าไปถอยหลังเข้าไป
ก็เข้าไปอยู่สักประมาณเกือบชั่วโมงนะแล้วรถคันนี้ก็ขับออกมาจากห้องพัก
แล้วก็ขับออกไปจากรีสอร์ท ใช้เวลาสี่สิบนาที
ตรงเนี้ยสี่สิบนาทีเนี้ย หญิงสาววัยยี่สิบปี เธอบอกว่าเธอถูกบังคับขึ้นรถมาจาก
ปั๊มน้ำมันแถวทองหล่อ แล้วพามาที่รีสอร์ทแห่งนี้เพื่อทวงเงินหนึ่งหมื่นบาท
เธอบอกเธอไม่มีให้สุดท้ายถูกทำร้ายร่างกายค่ะแล้วถูกจับโกนผมโกนคิ้ว
ในห้องนี่นะฮะเงินสดที่มีติดตัวสามร้อยบาทก็เอาไป
บังคับให้โอนเงินในบัญชีผ่านแอปโทรศัพท์ก็ได้ ซึ่งมีอยู่ สองพันสามร้อย ก็ให้โอนไปหมด
เธอบอกตอนนั้นเธออะไรก็ได้แล้วถูกทำร้ายด้วยโกนหัวโกนคิ้วด้วยบังคับโอนเงิน
บอกอะไรก็ได้ขอให้มีชีวิตรอดค่ะยอมหมดพวกนั้นมีอยู่ห้าคนเนี่ยยอมหมดนะฮะ
สุดท้ายพอได้ไปหมดแล้วทำร้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พาตัวเธอไปทิ้งเอาไว้แถวตลาดสองร้อยปีในพื้นที่ปฐุมธานี
แล้วเธอก็ไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจนะครับตำรวจเนี่ยไปคุมตัวหนึ่งในห้ากลุ่ม
ผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับที่ถูกแจ้งความนะฮะ วันนี้ก็คุมตัวมาสอบปากคำแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลกันว่าร่วมก่อเหตุจริงหรือไม่อย่างไร
ทั้งห้าคนนี้ใครมีพฤติกรรมแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
นี่คือพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
ที่เกิดเหตุเป็นรีสอร์ทแถวคลองสี่ลำลูกกาปฐุมธานี
ได้คุยกับพนักงานของรีสอร์ทนะครับ
เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะวันเกิดเหตุเนี่ยสักประมาณห้าทุ่ม
กลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วก็ผู้เสียหายขับรถเก๋งสีแดงเข้ามา
แต่ว่าคนขับเนี่ยเห็นที่เห็นเป็นผู้หญิงแล้วมีผู้ชายนั่งด้านหน้ากับคนขับ
ลงมาแจ้งบอกว่ามากันห้าคนเธอก็เลยขอเงินเพิ่ม
จากห้องพักเนี่ยสามร้อยบาทขอเก็บเพิ่มอีกร้อยหนึ่งเป็นสี่ร้อย
เพราะว่ามากันเยอะมากันห้าคน
จากนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในรถที่เป็นลูกค้าเนี่ยให้มาพันหนึ่งเลย
แล้วบอกไม่ต้องทอน เท่าที่เห็นสีหน้าอาการของคนที่มา
ก็ดูปกติดีไม่มีอะไรผิดสังเกตรถเก๋งสีแดงคันนี้
เข้าห้องพักไปใช้เวลาอยู่เกือบชั่วโมง
ก็เช็คเอาท์ออกก่อนที่จะเข้าห้องพักกลุ่มผู้ก่อเหตุแจ้งเอาไว้ก่อน
ตอนที่เห็นเดินไปเดินมาแล้วแจ้งกันเนี่ย
ทางกลุ่มกลุ่มที่มากับรถเก๋งสีแดงเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเสียงดังหน่อยนะ
พนักงานรีสอร์ทบอกว่าก็ไม่ได้เอกใจอะไร
แล้วตอนที่อยู่สักประมาณเกือบชั่วโมงตรงนี้เนี่ย
ก็ไม่ได้มีเสียงขอความช่วยเหลือเสียงดังผิดปกติอะไรออกมา
พอเขาออกไปกันเธอก็ไปเก็บทำความสะอาดห้อง
เปิดห้องเข้าไปเห็นเส้นผมกระจัดกระจายเต็มพื้นห้องเลย
มีอยู่ในถังขยะแบบเป็นกองด้วย ก็คิดว่าเออสงสัยเขาคงมาเช่าห้องตัดผมกันมั้ง
จากเส้นผมที่ผิดปกติแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรมากกว่านี้ด้วย
ไม่มีเลือดไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกายหรือค้นข้าวของอะไรเธอบอก
ผ้าปูที่นงที่นอนพวกนี้ก็เหมือนกับมีแค่รอยนั่งอะแบบคนนั่งอะ
ไม่ได้มีลักษณะแบบโอ้โหทำร้ายอะไรกัน
พอรู้ข่าวว่าเออมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในห้องตรงนี้เนี่ยเธอบอกเธอตกใจเลยนะฮะ
ลูกค้าก็แจ้งแล้วนะว่าอาจจะมีส่งเสียงดังรบกวนบ้าง
เขาแจ้งเลยว่าเขาแจ้งค่ะตอนเข้าห้องแต่ว่าจริงแล้วก็ไม่มี
ไม่มีเสียงอะไรเลยเงียบค่ะ แล้วก็ เราก็ไม่ได้สังเกตอะไรนะมันมันมันไม่
มันไม่มีเหตุอะไรที่บอกว่าเขาอาจจะมีเรื่องอะไรกันแล้วมันไม่มีเหตุไง
มันไม่มีพิรุธอะไรเลยเพราะมาปกติทั่วไปอย่างนี้เราก็ไม่แปลกใจ
หลังจากที่เขาเช็คเอาท์ออกไปอย่างเงี้ยฮะ เราก็เข้าไปทำความสะอาดเลย

ก็มีเส้นผมบริเวณที่พื้นห้องค่อนข้างเยอะแล้วก็ในถังขยะ
ก็คือที่เราเห็นเป็นเอกลักษณ์คือในถังขยะเลยเพราะว่าเขาตัดทิ้งบางส่วนไว้ถังขยะไว้
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมุมใหม่เพิ่มเติมมาจุดหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่คุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่ไปนี่นะฮะเป็นช่วงที่หญิงสาวผู้เสียหาย
ชื่อคุณน้ำก็แล้วกันนะน้ำเนี่ยตอนนี้ถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยพาไปกดเงิน
เธอบอกให้กดเงินทั้งหมดในบัญชีเพื่อใช้หนี้ นี่นะครับ
ตรงจุดนี้นะฮะ ที่พาเดินลงมาน้ำนะ แล้วเพื่อนที่เป็นหนึ่งในห้าเนี่ย
ชื่อมิ้น ค่ะ อ่าพาลงมากดเงินเป็นร้านสะดวกซื้อห่างจากรีสอร์ทที่เกิดเหตุ
ที่เอาไปกล้อนผมเนี่ยนะ สี่กิโลเมตรกว่า ตรงนี้เวลาประมาณห้าทุ่มห้าสิบหกนาที
รถเก๋งคันสีแดงเนี่ย ขับมาจอดหน้าร้าน
จากนั้นห้าทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีน้ำสวมชุดนอนสภาพ
ศีรษะโล้นแล้วเดินลงมาจากรถผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดดำคือมิ้นท์เนี่ย
ประกบให้มากดเงินกดเงินเสร็จก็ขึ้นรถไป อ่า อ๋อแสดงว่าไม่ได้ให้โอนทางแอป
ไอ้สองพันกว่าเนี่ยอาจจะโกนหัวเสร็จนี่เห็นไหมเห็นศีรษะดูโล้นละ ใช่ค่ะ
ออกจากรีสอร์ทมาเนี่ยพามาตรงนี้แล้วบังคับให้มากดเงิน
ซึ่งเธอบอกมีสองพันสามมีเงินสดอยู่สามร้อยกับกดเงินตรงเนี้ยสองพันสาม
ติดหนี้เขาหมื่นนึงนะติดหนี้เขาหมื่นนึง
แล้วก็เดินไปขึ้นรถพากันไปเดินขึ้นรถนะครับ
บอกว่าตอนนั้นเขาก็กำลังนั่งถ่ายรูปอยู่หน้าร้านกันนะ
นั่งอยู่แถวหน้าร้านกำลังถ่ายลงถ่ายรูปกันอยู่
รถเก๋งสีแดงมาจอดผู้หญิงเดินลงมาสองคน
คนหนึ่งสวมชุดนอนศีรษะโล้นอีกคนสวมชุดสีดำ
แต่เห็นผู้หญิงที่สวมชุดดำเนี่ยเหมือนกับเดินประกบติดตัวคนที่ศีรษะโล้นเลยนะ
เหมือนกับเร่งด้วยให้คนหัวโล้นเนี่ยแบบประมาณว่าให้รีบหน่อยให้รีบกดหน่อย
ก็ยังรู้สึกอยู่ว่าผู้หญิงหัวโล้นคนนี้เนี่ยพยายามใช้สายตาชำเรือง
หรือว่ามองมาจะขอความช่วยเหลือหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่ได้แบบแสดงท่าทีอะไรออกมามากกว่านั้น
ก่อนที่จะเดินกลับไปขึ้นรถกัน
ลักษณะท่าทีผมก็เห็นแบบว่าเขาเดินเดินติดกันตลอดเลยพี่แล้วก็เห็นมากดตังค์
ผู้หญิงคนที่โกนหัวเนี่ยเขาได้มีการแบบส่งสัญญาณมาบอกเราไหมว่าพยายามที่จะขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย อ่าก็
ก็มีครับเห็นเขามองมาทางพวกผมบ้างอะไรอย่างนี้ครับพี่

ใช่ครับไม่ได้มีการพูดคุยส่งสัญญาณอะไรเพิ่มเติมอีกครับ
บางทีเราอาจจะต้องใช้ภาษามือนะคุณเหนียมาสอนนะ
ที่ขอความช่วยเหลือที่เราเคยคุยกันอะเนาะ
เหมือนพี่แท็กซี่วันนั้นอะเนี่ยคือบางทีแม่เราเราถูกคนที่เขากระทำกับเรา
เราก็ไม่มีจังหวะจะไปร้องตะโกนหรือว่า
ใช่ไม่กล้าไม่กล้าตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
วิ่งหนีพรวดออกมาเลยได้ไหมหรือว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาบังคับหรือข่มขู่หรืออะไรกันยังไงใช่ไหม เธอก็เลย คือถ้าพนักงานที่น้องที่เขาเห็นเขาบอกเหมือนกับพยายามจะชำเลืองชำเลืองมอง
ก็ไม่ได้สื่ออะไรมามากกว่านี้ท่านผู้ชมครับในส่วนของน้ำนะฮะน้ำผู้เสียหายบอกกับเราอย่างนี้นะครับ
บอกว่าเธอตอนนี้ยังไม่สะดวกที่ที่จะให้ใครมาเจอนะ
ใบหน้าก็บาดเจ็บบวมช้ำอะไรไปหมดถูกโกนศีรษะโกนคิ้วอะไรด้วย นะ
เธอบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจก็ย่ำแย่มากด้วย
แล้วเธอบอกว่ามิ้นท์ที่เห็นว่าพาเธอเดินลงไปแล้วก็ไปกดเงินเนี่ยเป็นหนึ่งในห้ากลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
คือหลังจากที่มีข่าวเมื่อวานนี้ มิ้นท์เนี่ย เขาออกมาพูด
ออกมาชี้แจงประมาณว่าเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายเขาไม่ได้ชิงเงินเธอด้วย
แต่เธอยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอโดนทำร้ายร่างกายแล้วมันโหดร้ายมาก
อยากให้อีกฝั่งนึงเนี่ยยอมรับกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วก็พูดความจริง
ช่องหนึ่งไหมคะที่ทางคุณมิ้นเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนทำร้าย อันนี้
ถ้าหนูจะสู้เขาได้ยังไงเขาอยู่ตั้งหลายคนในจังหวะนั้นคือถ้าหนูสู้หนูไม่ตายเลยว่ะค่ะพี่
ท่านผู้ชมครับเราก็ไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สพคูคศนะฮะเป็นจุดรีสอร์ทที่เกิดเหตุนะครับ
ตำรวจให้ข้อมูลบอกว่าค่ำเมื่อวานนี้ได้ไปนำตัวมิ้นท์นะหนึ่งในห้าคนที่ก่อเหตุมาสอบสวนเบื้องต้นแล้ว
ส่วนช่วงสายที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี ได้ไปขออนุมัติศาลจังหวัดธัญบุรีออกหมายจับผู้ร่วมกระทำผิดทั้งหมดห้าคนนะฮะ
นี่คือมิ้น นะฮะคือความจริงแล้วเนี่ยน้ำเขาบอกว่ามิ้นกับเธอเนี่ย คือรู้จักกันแล้วก็ อยู่ดูแลอะไรกันมาตั้งแต่อายุสิบสอง สิบสามด้วยซ้ำนะ ค่ะ อืม
แล้วเธอติดเงินอยู่หมื่นนึงไม่ไม่คิดว่าจะแบบทำร้ายขนาดนี้แต่เธอบอกว่าห้าคนก็จริงแต่คนที่ทำร้ายเธอจริงเนี่ยอันนี้น้ำเขาอ้างนะ
มีแค่สามคนคือลิซ่ามิ้นท์แล้วก็พึ่ง อีกสองคนเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรแต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องขยายผลก่อน ว่าอีกสองคนนั้นเป็นใครอะไรยังไง
เอาเป็นว่าตอนนี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับก็คือลิซ่าอายุยี่สิบเจ็ดมิ้นท์อายุยี่สิบหกแล้วก็พึ่งอายุยี่สิบสามนะครับ
ขณะเดียวกันทั้งหมดเนี่ยจะถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายแล้วก็ร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะแล้วก็มีพวกหน่วงเหนียวกักขังแล้วก็ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นด้วย
มีรายงานว่าตอนนี้ลิซ่ากับพึ่งเนี่ย จะมาจากภูเก็ตกำลังนั่งเครื่องบินมา คาดว่าจะลงเครื่องที่กรุงเทพประมาณห้าทุ่มคืนนี้ แล้วเดี๋ยวจะไปพบพนักงานสอบสวนสภ.ค่ะ คูคตทันที
ส่วนมิ้นท์เนี่ยเขาไปเจอแล้ว เบื้องต้นทางฝั่งของมิ้นท์เนี่ยเขาบอกว่า ก็ทางน้ำเนี่ยยืมเงินไปหมื่นนึงแล้วไม่ใช้
แต่น้ำบอกว่าโอ้โหหมื่นนึงเนี่ยต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่น้ำเขาบอกว่าแค่ทำร้ายร่างกายก็ว่าแย่แล้วแต่นี่โกนผมโกนคิ้วแทนที่จะให้น้ำเขามีโอกาสได้ทำมาหากินหาเงินมาใช้หนี้ไง
ประมาณ อย่างนั้น นี่เขาทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วบอกเนี่ยมิ้นท์กับเธอเนี่ยความจริงโอ้โหรู้จักสนิทสนมอยู่ด้วยกันมาอะไรมาตั้งแต่อายุสิบสองทำไมถึงมาทำเธอแบบนี้ประมาณอย่างนั้น
ถ้าทำแบบนั้นจริงข้อหาที่ตำรวจแจ้งเนี่ยโทษหนักนะคะ